ตลอดระยะเวลากว่า สองหมื่นห้าพัน วันในการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ไม่ได้เพียงแค่พัฒนาผืนแผ่นดินไทยให้ประชาชนของพระองค์มีความเป็นอยู่ที่ดีและประเทศมีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศเพียงเท่านั้น
แต่พระองค์ยังทรงเป็นเสมือนพ่อของแผ่นดิน พ่อที่คอยพร่ำสอนลูกๆกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน ให้ดำรงชีพอยู่บนเส้นทางของความดี
รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเทปพิเศษในวันนี้ จึงอยากจะนำเรื่องราวของสามบุคคล ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนไทย เกิดในแผ่นดินไทย และรักในพระมหากษัตริย์ไทย
ที่น้อมนำหลักคำสอนของพ่อหลวงในเรื่องของการทำดี และแสดงออกด้วยการแจกก๋วยเตี๋ยวให้ประชาชนทั่วไป ได้รับประทานฟรีในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เพราะพวกเขาต่างเชื่อว่าการทำความดีด้วยการแบ่งปันน้ำใจเพียงเล็กน้อย กับการแจกก๋วยเตี๋ยวให้กับเพื่อนร่วมผืนแผ่นดินไทย
เป็นเสมือนกับการเดินตามรอยเท้าพ่อ และเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณต่อพ่อหลวงได้ดีที่สุด
ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาร่วมเดินทางไปพร้อมกับคุณน็อตวรริศเฟื่องอารมณ์
เพื่อพบกับเรื่องเล่าอันแสนสุดประทับใจในวันนี้ได้เลยค่ะ
พูดถึงในเรื่องของแบบอย่างในด้านการทำความดีของพระองค์ท่านนะครับ
ที่เป็นต้นแบบของ ประชาชนหลายๆคนนะ
สิ่งที่เห็นชัดที่สุดที่เป็นภาพที่ติดตาเราหลายๆคน
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความกตัญญู
ถึงแม้ว่าพระองค์จะ ต้อง ปฏิบัติงานหนักขนาดไหนในแต่ละวัน
แต่พระองค์จะมีเวลา ในหนึ่งวันที่จะต้องไปทานข้าวกับสมเด็จย่า
พระองค์ท่านทำงานเพื่อประชาชนชาวไทยทุกๆคน
แต่ท่านก็ไม่ลืมหน้าที่ของลูกที่ดี
นี่คือต้นแบบที่เรา ยึดถือมาในการกตัญญูกตเวทีต่อ พ่อแม่และผู้มีพระคุณของเรา
เราโชคดีมากที่เกิดมาในแผ่นดินไทย
และมีพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ที่ทำทุกอย่างเพื่อประชาชนชาวไทย
แต่ถามกลับมาถึงตัวเองว่าแล้วเราล่ะเคยทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างไหม
หลายคนบอกว่าแล้วเราจะทำอะไรให้ได้บ้างล่ะ
ง่ายที่สุดก็คือหน้าที่ของประชาชนที่ดี

เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนไทยด้วยกัน
แม้แต่คนต่างชาติที่มาอยู่ในบ้านเรา
คือทำความดีกับทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา

วันนี้เทปพิเศษของเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ
ชื่อตอนว่าก๋วยเตี๋ยวฟรีทำดีเพื่อพ่อนะครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยว

เขาตั้งปณิธานความดี
ที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่เขาได้มาอยู่อาศัย
โดยใช้วิชาที่เขามีหรืออาชีพที่เขามีนี่แหละ
เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินได้ดีที่สุด
นั่นก็คืออาชีพขายก๋วยเตี๋ยวของเขาครับ

เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบนะครับ
อยู่ที่พุทธมนตรสายสี่ครับผม
ร้านนี้ก็ เป็น ชาวไทยเชื้อสายจีนนะ
ที่มีโอกาส ได้พระมหา

ให้ชาวจีนในยุคสมัยนั้นได้มาตั้งรกรากในเมืองไทย
แล้วก็ได้มีอาชีพทำจนสามารถตั้งตัวได้จนถึงทุกวันนี้
แต่เขาไม่เคยลืมพระคุณอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ของพระองค์ท่านเลย
หมายถึงบรรพบรุษของเขาที่เดินทางมาในประเทศไทยก็
สอนลูกสอนหลานทุกคนว่าที่เรามีวันนี้ได้
เพราะพระคุณของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ให้โอกาสให้เขาได้มีที่อยู่อาศัยและมีที่ทำกิน
วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมีโอกาสได้พูดคุยกับนายเงียบ
เจ้าของตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาในเงี๊ยบ
เจ้าดังที่เปิดมานานกว่า สี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านก๋วยเตี๋ยวที่เลือกตอบแทนคุณแผ่นดิน
ด้วยการแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีในวันที่ห้าธันวาคม
ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แรงบันดาลใจในการทำความดีครั้งนี้

สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณน็อตสวัสดีครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงียบนะครับผมเฮียเงียบครับผมได้ยินมาว่าทางร้านเฮียเงียบเนี่ยมีการแจกก๋วยเตี๋ยวฟรี
ติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายปีเลย ปีแรกที่เริ่มแจกนี่ปีอะไรครับ ครับผม
น่าจะปีสามศูนย์นะฮะ เมื่อปีที่แล้วก็ยังแจกอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังแจกกันต่อเนื่องเลย
รวมไปเสร็จแล้วก็ประมาณเกือบสามสิบปีแล้ว จุดเริ่มต้นของการเริ่มมาแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีเนี่ย เกือบสามสิบปี
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร คือเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เตียเรากับแม่เป็นคนจีน
ครับ แกบอกมาสายแผ่นดินไทยเออได้ในหลวงพระเจ้าอยู่หัวที่มีเมตตา ครับ
อยู่แบบสบายวันสักวันหนึ่งก็มาตอบแทนคนแผ่นดินอะไรอย่างเนี้ยครับ แจกจนช่วงหลังสิบช่วงสิบปีหลัง ครับ
เรามีปล่อยโคกระเบือมีแจกศูนย์การศึกษา เลยเรามาทำอยู่พุทธที่อืม
คือพัฒนาการทำบุญขึ้นมาเรื่อยเลย แต่ละครั้งที่แจกเนี่ยเราแจกก๋วยเตี๋ยวประมาณกี่ชามครับ ครับผม
ไม่ได้คิดนะตั้งแต่เช้าเลยถึงเย็นเลย

โอ้โหได้ยินอย่างนี้นี่ชื่นอกชื่นใจนะครับ
ผมอยากจะเห็นแล้วว่าเมนูที่แจกในวันนั้นเนี่ยลักษณะของ
ทุกอย่างเลยครับแบบที่เราขายทุกอย่าง

งดอย่างเดียวงดห่อกลับบ้าน
คือพอได้ยินว่านายเงี๊ยบเนี่ยได้ทำการแจก ก๋วยเตี๋ยวฟรีเนี่ย
มาเป็นระยะเวลาถึงสามสิบปีนี่เราค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะ
ปีนี้มันครึ่งชีวิตคนคนหนึ่งเลยอะ
หมายความว่าเขาเขามีความกระตันยูที่อยู่ในสายเลือดจริงๆ

คนแบบนี้ที่พูดเป็นคนตรงไปตรงมา
พูดชัดเจนแล้วทำนะทำมากกว่าพูดเนี่ย

เขาตั้งมั่นถือมั่นในการที่จะทำแบบนี้มา
ตั้งแต่วันที่ไม่มีอะไรคนอย่างนี้น่านับถือมาก
แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังทำต่อไป

ก็คือใครจะเดินมาสั่งอะไรในเมนูในร้านทั้งหมด
ได้หมดเลย ได้หมดทุกอย่างเลย นะครับผมโอเคได้หมดทุกอย่าง ครับ
ถ้างั้นเรามาดูในเรื่องของวัตถุดิบของทางร้านดีกว่านะครับ

เราต้มกระดูกหมูกับกับเอเลี้ยง
คือเราต้องใช้เวลาต้มก็สี่ห้าชั่วโมงอย่างอย่างน้อย

กระดูกอย่างเดียวก็ใส่พวกผักชีอย่างเดียว
วันหนึ่งใช้กระดูกสักกี่กิโลครับเฮีย เยอะ

ลับความหอมหวานของน้ำซุปสุดเฮียเงี๊ยบ
จากจะต้องใช้กระดูกมากถึงสามสิบกิโลกรัมต่อวันแล้ว
เฮียเงี๊ยบยังมีเทคนิคพิเศษ
ซึ่งจะเริ่มเคี่ยวน้ำซุปด้วยกระดูกบางส่วน
เมื่อได้น้ำซุปแล้วก็กรองเก็บไว้
จากนั้นก็เติมกระดูกเพิ่มลงไปอีก

ก็จะได้น้ำซุปที่ยิ่งเคี่ยวยิ่งเข้มข้น
และหวานน้ำต้มกระดูกแบบนี้ค่ะ
ในเรื่องของลูกชิ้นก็มีชื่อดังทางนี้เหมือนกัน

ข้างในมันมีเห็ดกับมีกับมีกุ้งนะฮะ
ปลาที่ใช้ทำลูกชิ้นเหลี่ยมนี่ใช้ปลาอะไรครับเฮีย
มีปลาหลับยาวปลาหางเหลืองกับปลาอินซีสาม สามชนิด

เพราะไอ้สามปาชนิดมันมีคุณภาพอยู่ในนั้นแล้ว

ปลาหลับยาวมันมันจะเหนียวนุ่ม

กุ้งอะไรทำยังไงวิธีการ

ถ้าใช้มือมันจะนุ่มอยู่ข้างใน

รู้จักลูกชิ้นครบทุกอย่างแล้วนะฮะ

บะหมี่เกี้ยมอีเซี่ยงไฮวุ้นเส้น

คือคนมันชอบเส้นปลากับเกี้ยวปลา นะครับ
วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเป็นเส้นปลาที่หนึ่ง
นอกจากเฮียเงี๊ยบจะลงมือทำก๋วยเตี๋ยว

ย้ายถิ่นฐานมาลงหลักปักฐานอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย
และได้มาเป็นประชาชนคนไทยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

จะทราบซึ้งและอบอุ่นหัวใจแค่ไหนติดตามชมช่วงหน้านะคะ
การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ
เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่
และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันรู้สึกตัว
แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลัง
ในการสร้างเสริมและสะสมความดี
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ณ โรงเรียนนายร้อยตำรวจสวนอัมพร
สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า